นี่นะคะจากฝ่ายชายไปแล้ว

คนนี้ก่อนเนี่ยเขามีข่าวกิ๊กกักเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าเป็นการแบบจิ้นกันแบบสนุกอะไรอย่างนี้

ผู้หญิงคิดจะมีรักก็ต้องสู้สิคะหญิง

แจ๊กกี้บอกข้อดีเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ทำตัวให้มันแบบเข้าถึงง่ายเนี่ย
ช่วยละลายพฤติกรรมได้นะ บางทีเนี่ยผู้ชายเขาก็เกรงไงไม่กล้าเข้าหาเราใช่ไหม
ผู้ชายเขาก็จะแบบจะกล้าคุยกับเราอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นนะจะร่วมงานจะอะไรมันก็ง่ายขึ้น
เหมือนแบบว่าทำความคุ้นเคยอะไรอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เมื่อหลายคนยกให้แจ๊กกี้เป็นไอดอลนะเธอก็เลยแอบเขินเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรเรื่องบุกเธอยอมรับค่ะแต่เรื่องบุกแล้วมันมันไม่ค่อยได้อะเขาบอกอย่างนี้
โหอะคุณ ฟังแล้วเขินจ้ะไปฟังเสียงจ้าแจ็คกี้จ๋าเป็นไง เอ็นดู
ฉันบุกแล้วฉันไม่ได้ เธอไปเอาคนอื่นเธอไปเป็นไอดอลคนอื่น
เอาที่เขาบุกแล้วเขาได้ ฉันบุกแล้วฉันไม่ได้

สมัยที่มันเปลี่ยนไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องเป็นเหมือนแจ๊กกี้นะ
ก็อาจจะเป็นแบบคาแรคเตอร์บางคาแรคเตอร์ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขเราแฮปปี้
บางทีผู้หญิงเราเข้าถึงง่ายด้วยความที่เออเธอเมาส์มอยได้
แต่พอเป็นผู้ชายปุ๊บมันจะมีความต่างของเพศที่เราจะรู้สึกว่า
จะเข้าไปหาเขายังไงเขาจะเกร็งเราไหม
หรือว่าผู้ชายเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าคนนี้มันเป็นคนยังไงวะต้องเล่นด้วยกัน
แล้วแบบเกรงอะเกรงกิเลสกานึกออกป่ะ
มันละลายพฤติกรรมได้จริงๆมันละลายพฤติกรรมได้จริงๆ

คือไม่คือเล่ามาทั้งหมดก็คือว่า มันไม่ได้

แต่ว่านางก็ได้เงินได้งานแทนไงผู้ชายไม่ได้ไม่เป็นไร

เห็นเจ้าเตาะหนุ่มเก่งแบบนี้ค่ะเจ้าตัวยังโสดนะ
รู้แล้วแหละเธอประกาศออกแบบชัดขนาดนี้
ความรักอยากมีนะจ๊ะแต่ว่าฟิลอารมณ์หญิงก็มีแบบเหงาบ่อย
แต่งานมันยังลุมมาเนาะแจ๊กกี้เลยบอกว่าเออเอาเงินก่อนจ้า
รักเนี่ยรอไว้ก่อนนะ มานี่มานี่มานี่จ้า
บอกเลยว่าจริงแล้วเป็นคนจริงจังเรื่องความรักเราดูเยอะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าด้วยช่วงนี้โควิดด้วยเราก็ไม่ค่อยได้เจอใคร
แล้วก็โสดด้วยรวมถึงว่างานที่เข้ามามันก็เยอะมาก
จะบอกว่าไม่โฟกัสเลยเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีแบบมันมีเป็นแว๊บ
เช่นจอดรถเสร็จอย่างนี้แล้วแบบเหงาจังเลยของเยอะจังเลยอะ

สาวฮอตอย่างเราไม่มีใครหรอก แต่แบบยามไงคะยาม
แต่พอมานึกถึงงานที่มันรอเราอยู่บนห้องอะพี่นึกออกป่ะ
เราจะมีเวลาให้แบบให้เหงาให้เศร้าอะ

ก็รอเฮียว่าเมื่อไหร่จะมีเป็นตัวเป็นตนเราก็เชียร์อยู่
แต่ว่าแม่เขาเรียกเราว่าลูกสะใภ้ เออ แต่ยังมีหวังอยู่เนาะยังมีหวังอยู่ เรายังมีหวังเสมอ สู้สิหญิง เออนะเขายังไม่เปิดตัว เรายังมีหวัง
แล้วเธอเชื่อไหมสัมภาษณ์เสร็จนางเดินไปที่ริมน้ำเลยนะ
ยังไงคะ รับบทแม่นาคเลยนะคะ
พี่เกดค่ะ ดูเถอะหญิง
แบบนี้เลยนะคะ คือนางเป็นคนตอบม่วนนะคุณผู้ชม